เหตุการณ์นี้ที่นครศรีธรรมราชค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบเจ็ดปี
ไปงานแต่งงานงานแรกไปมีเรื่องกับเพื่อนบ้านในงานแต่งงานแรก
ออกมาไปงานแต่งงานงานที่สอง ไปงานสองอีก
ไอ้คู่อลิที่ทะเลาะกันงานแรกตามมาเอามีดแทงตายเลยค่ะ
นี่ค่ะสี่ทุ่มเมื่อคืนนะคะที่บ้านที่จัดงานแต่งอะค่ะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลนพิตำอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตำรวจสพนพิตำไปตรวจสอบผู้เสียชีวิตชื่อว่านายเดี่ยมยางแก้ว
อายุห้าสิบเจ็ดนะคะถูกแทงที่ชายโครงด้านขวาหนึ่งแผล
คือตอนที่อยู่ในงานแต่งเขาบาดเจ็บสาหัส
พยายามจะนำส่งโรงพยาบาลแต่ตายระหว่างทาง ครับ
ก่อนเกิดเหตุค่ะในเดี่ยมขี่รถจักรยานยนต์ไปงานแต่งงานของเพื่อนบ้านคนหนึ่ง
ที่อำเภอนพิตำแล้วไปทะเลาะกับนายประสิทธิ์ประดิษฐ์สอน
อายุหกสิบปีที่เป็นเพื่อนบ้าน
ในเดี่ยมก็เลยออกมาจากงานแต่งงานแรก
มางานแต่งงานที่สองก็คือบ้านหลังที่เกิดเหตุนั่นแหละ

นั่งอยู่ในงานแต่งได้แป๊บเดียวคุณผู้ชมสิบห้านาที
นายประสิทธิ์คู่อริที่ทะเลาะกันจากงานแต่งแรกตามมา
ขี่รถจักรยานยนต์ตามมา

ในเดี่ยมหันไปถามว่ามึงแทงกูเหรอ
นายประสิทธิ์ไม่ตอบแทงซ้ำเลยทีนี้

เดี่ยมคือฟุ้มฟุบแบบล้มคาโต๊ะไปเลยนะคะ
แล้วสุดท้ายคือเสียชีวิตระหว่างที่นำตัวส่งโรงพยาบาล

สุดท้ายก็มอบตัวกับตำรวจสพนพิตำ
สารภาพว่าก็ทะเลาะกันในงานแต่งงานงานแรกค่ะ

ทะเลาะกันปุ๊บยังแค้นอยู่เพราะว่าโดนด่า
แยกย้ายกันไปไม่หายแค้นดูสิ
ไม่หายแค้น ตามไปแทงจนเขาตายค่ะ ครับ

ระหว่างทางไปอีกงานนึงน่าจะคิดได้บ้างเนาะ